ดูประเด็นที่ใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้กันหน่อย
เดี๋ยวคุณโรสลินจะโชว์ให้ดูหน่อย
ชัยวัดโผล่บนน้อยใจปฏิเสธฆ่าเผาถังแดงบิลลี่
โต้ใครจะทิ้งที่ใกล้ตัวเตรียมพร้อมลุยสู้คดี
เป็นคดีพิเศษเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
หลังจากนั้นก็มีการลงพื้นที่ใน
การตรวจสอบแล้วก็เรียกว่ามีการตรวจสอบในทางลับ
จนกระทั่งนะครับระบุสาเหตุออกมา

เพราะว่าถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยม
ถูกเผาในถังแดง
แต่ว่าตอนนี้นะครับเรื่องของการจับกลุ่มตัวผู้กระทำ

นั่นสิคะแสดงว่าคดีนี้จากคดีหายตัวไปธรรมดา

ว่าพบหลักฐานเชื่อมโยงคดีการหายตัวไป
ของบิลลี่หรือว่านายพรจีรักจงเจริญ
แก่นำประชาชนชาวกะเหลี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอย
ที่ถูกฆาตกรรมโดยทรมานนะครับ
โดยได้มีการตรวจพบชิ้นส่วนโครงกระดูกในถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร

กลายเป็นประเด็นที่นักสิทธิมนุษยชน
เขาบอกว่าเขารู้ดีไอ้ถังแดงมันหมายถึงอะไร
หมายถึงการฆ่ายัดถัง
ซึ่งเคยเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้เลยนะฮะ
แล้วก็ถูกนำมาใช้ในกรณีแบบนี้

โดยพบสิ่งเหล่านี้นะครับ

ใกล้เคียงที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

พบว่ามีสารพันธุกรรมที่มีส่วนเชื่อมโยง

ซึ่งสืบทอดมาจากแม่สู่ลูกเท่านั้นนะครับ

ก็เดินทางไปพบกับนางสาวพินนภาพฤกษาพันธ์
หรือว่ามื้อนอภรรยาของบิลลี่ที่ตำบลป่าเด็ง
อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี

บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ค้างคาใจตลอด
ว่าตกลงแล้วสามีของเธอหรือว่าบิลลี่เนี่ย
หายไปเองหรือว่าถูกฆ่า
หายไปห้าปีโผล่อีกทีมาเป็นกระดูกแล้ว
ใช่นะครับนางสาวมื้อนอบอกว่า
จะเสียใจต่อการจากไปของสามี
แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็รู้แล้ว

คนที่ไม่รู้ว่าสามีหายไปแล้วเป็นตายแล้วดียังไงเนี่ย

แล้วมันก็สิ้นหวังไปในคราวเดียวกัน
แต่ก็พยายามที่จะเรียกร้องนะครับกับฝ่ายต่าง
เพื่อจะขอความเป็นธรรมกับกรณีนี้
แล้วก็สืบหาข้อมูลจนพบชิ้นส่วนกระดูก

การหายตัวไปของบิลลี่หรือสามีเธอเป็นการฆาตกรรมนะครับ

ตลอดห้าปีที่ผ่านมาคือขาดเสาหลักของครอบครัว

และพยายามทวงถามความเป็นธรรมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
เรียกร้องให้ช่วยตามหานายบิลลี่มาได้ตลอด
ความจริงจึงปรากฏนะครับ
ก็คือและอีกข้อหนึ่งคือ
อยากรู้ว่าคนที่กระบวนการคนที่ทำเขาคิดยังไง
ทำไมถึงเขาต้องเอาชีวิตบิลลี่ไป

ถึงฆ่าเขาต้องเอาชีวิตบิลลี่ไป

คนกระบวนการที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมา
รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
นางสาวมื้อนอบอกนะครับว่าหลังจากนี้
ก็คงจะขอให้เจ้าหน้าที่เร่งหาตัวผู้กระทำผิดนะครับ
เพราะเชื่อว่าสามีถูกฆาตกรรมโดยคนกลุ่มหนึ่ง
หลังจากการเรียกร้องสิทธิของกลุ่มชาติภัณฑ์กะเหลี่ยง
ในการที่ถูกเผาไล่ที่ย้ายที่จากที่เดิมนะครับ
พวกเขาเคยอยู่กันให้ย้ายลงมาอยู่ที่บ้านโป่งลึกบางกลอยเนี่ยนะครับ
ซึ่งจริงแล้วพ่อของบิลลี่ก็เป็นผู้ที่เรียกร้องเรื่องนี้มาโดยตลอด
แล้วก็สืบต่อด้วยบิลลี่ในการที่จะเรียกร้องสิทธิ
ในการมีที่ดินทำกินของพวกเขานะครับ
บอกว่าแม้จะย้ายไปอยู่ที่จุดไหนก็ตาม
แต่มันไม่ได้มีความสุขเหมือนที่ที่เคยอยู่
เพราะว่าที่ตรงนั้นคือมันปลูกพืชได้มันหากินได้

คือที่ใหม่ที่ย้ายไปเนี่ยตอนแรกทางการบอกว่าจะดูแลเรื่องของอาหาร
เรื่องของที่ทำกินเรื่องของหน้าที่การงาน
แต่พอถึงเวลาจริงเนี่ยมันไม่มีใครมารับผิดชอบชีวิตพวกเขา
ตรงนั้นเลยอย่างที่ได้กล่าวอ้างเอาไว้
พวกเขาก็เลยเรียกร้องเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็อยากให้การเสียชีวิตของนายบิลลี่

เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินและก็สัญชาติของชาวกะเหลี่ยง
บิลลี่พยายามเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหามาโดยตลอดนะครับ
คุณผู้ชมครับในคดีนี้หากคุณผู้ชมจำได้ก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
คดีนี้นะครับนายบิลลี่ถูกจับกลุ่มตัวโดยนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ในข้อหาเรื่องของการครอบครองน้ำพึ่งป่า
แล้วก็นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรก็ยืนยันว่ามีการปล่อยตัวนายบิลลี่
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่เมื่อวานนี้นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
ซึ่งตอนนี้เป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์เก้าอุบลราชธานี

บอกว่าผมไม่เกี่ยวกับเรื่องการโยงไปถึงคดีฆ่าเผายัดถังบิลลี่
คือเอาง่ายว่ามีหลายคนพูดว่าคุณคือคนสุดท้ายที่อยู่กับบิลลี่
คุณเป็นคนทำใช่ไหมคือหลายคนตั้งข้อสังเกตแบบนั้น
คุณชัยวัดย้ำบอกว่าผมไม่เกี่ยว
เขาชี้แจงว่าแบบนี้ขอให้ทุกคนคิดเอาเองแบบพื้นเลยนะว่า
หากตัวเขาเองได้กระทำผิดร้ายแรงเป็นการฆาตกรรมแบบนั้นจริง
การเอาศพไปทิ้งไว้ในพื้นที่แบบนั้นซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ตัว
เพราะตรงนั้นเป็นบริเวณริมสะพานแขวน
ใกล้เคียงที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ค่ะ
คุณชัยวัดบอกว่าใครจะกล้าทำ
ต่อให้ยิ่งใหญ่จากไหนก็ไม่มีใครกล้าทำแบบนี้
ไปพบไปเจอกระดูกของนายบิลลี่นั้น

ก็เป็นบริเวณที่ชาวกะเหลี่ยงบางกลอย
จะเอากระดูกของคนตายมาลอยอังคารกันอยู่แล้ว
ใช้วงเลือดมาพิสูจน์อย่างเดียว
ว่ากระดูกชิ้นนั้นเป็นของบิลลี่
มันไม่น่าจะพอและไม่น่าจะสรุปออกมาได้แบบนี้
มันก็เลยเป็นการผลสรุปออกมาว่านี่คือบิลลี่

ถึงจะพิสูจน์ได้ว่าผู้ตายคือใครนะครับ
แต่ทีนี้นะฮะนายชัยวัดเขาก็หอบเอกสารนะเอาไปชี้แจงต่ออธิบดี
อธิบดีก็ยอมรับบอกว่านายชัยวัดเอาเอกสารมาจริง
แต่ว่าเป็นเอกสารหลักฐานเก่าที่นายชัยวัดเคยชี้แจงไว้อยู่แล้วนะครับ
ยืนยันว่าจะสู้ตามกฎหมายนะคะ